มันเกิดรั่วไหลขึ้นมาระหว่างที่จอดถ่ายก๊าซเข้าโรงงานค่ะ
วาวเนี่ยขัดข้องจนทำให้ก๊าซเนี่ยพวยพุ่งออกมาด้านนอกค่ะ
ก๊าซรั่วคุณผู้ชม คะแล้ว ดูสภาพแบบนี้นะคะคือเจ้าหน้าที่ต้องรีบมาระดมกันฉีดน้ำนะคะเพื่อหล่อเลี้ยงเข้าไปตรงราววาล์วบนถังก๊าซ แอล พี จี หลังรถบรรทุกอะค่ะซึ่งเป็นจุดที่ก๊าซมันรั่วออกมาไหมคะต้องช่วยกันฉีดน้ำเลยค่ะนะเพื่อให้มันเจือจางนะคะหลังจากที่มันรั่วไหลระหว่างตโอ้โ ฮ อนที่กำลังเปลี่ยน

ให้สนิทแล้วก็เป็นอันควบคุมสถานการณ์เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าระหว่างสองชั่วโมงนั้นน่ะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ ตุ้มๆต่อมๆก๊าซรั่วนะคะแล้วก็ต้องควบคุมไม่ให้มีประกายไฟเกิดขึ้นในบริเวณนี้เลยค่ะโอ้โล่งอกครับ